ในวันส่งท้ายปีเก่านะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
วันนี้คุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่า

ว่าไปกิจกรรมที่ไหนบรรยากาศเป็นอย่างไร

ตอนนี้และก็สภาพอากาศนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

รวมทั้งจะอวยพรปีใหม่ใครจะบอกรักใคร

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ไทยรัฐทีวีติดตามบรรยากาศ

แล้วก็ที่วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความโดดเด่น
ทางด้านสถาปัตยกรรมนั่นเองนะคะ
ซึ่งมีการออกแบบของช่างไทยโบราณ
ตามพระประสงค์ของรัชกาลที่ห้าค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นวัดที่มีกลิ่นอาย
ของวัฒนธรรมล้านนาผสมผสานอยู่

เราไปติดตามบรรยากาศติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ทันทีที่ผ่านประตูทางเข้าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
ราชวรวิหาร สายตาทุกคู่จะจับจ้อง
มองเห็นความงดงามของพระอุโบสถที่ตั้งตระหง่านโดดเด่น
ท่ามกลางลานกว้างที่เสมือนโชว์ให้เห็นพระอุโบสถได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
ได้รับการวางแบบแปลนแผนผังแยกสัดส่วน
ระหว่างเขตพุทธาวาสสังคาวาสอย่างชัดเจน
ถือเป็นวัดที่มีการวางแปลนแผนผังที่ดีที่สุดวัดหนึ่ง
พระอุโบสถแบบจตุรมุกมีพระระเบียงโอบรอบด้านหลัง
ผนังรอบพระอุโบสถด้านนอก
ประดับด้วยแผ่นหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์จากประเทศอิตาลี
วิจิตรงดงามด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมไทยโบราณ
ที่ออกแบบโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพญานริศรานุวัติวงศ์
ตามพระประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

ทำให้ดูสวยงามตราตรึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ให้มาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสาย
เพราะฉะนั้นพระอุโบสถวัดเบญจบพิตรนั้นเป็นพระอุโบสถแบบใหม่
ซึ่งจะต่างจากพระอุโบสถจาก พระอารามหลวงอื่นๆ
ที่สร้างขึ้นในสมัยราชการที่หนึ่งที่สองที่สาม
จะเป็นพระอุโบสถที่ปิด เข้าไปนี้จะไม่เห็น
ถ้าเข้าไปในวัดเนี่ยจะไม่เห็นแต่เข้ามาในวัดเบญจมบพิตรแล้ว
จะเห็นตัวพระอุโบสถโชว์ขึ้นทันที
ซึ่งก็เป็นลักษณะพิเศษก็คือก่อสร้างด้วย หินอ่อน
จากประเทศอิตาลีจากเมืองคาราล่าประเทศอิตาลี
ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้ประวัติมาก่อน

เพียงแต่ความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมไทยโบราณเท่านั้น
แต่มนต์เสน่ห์ของวัดเบนจมบพิษดุสิตวนาราม
ยังมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมแบบโบราณล้านนาทางภาคเหนือ
ทำให้ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
พุทธศาสนิกชนทางภาคเหนือจะหลั่งไหลเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก

ก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่มาจาก ดั้งเดิมมาจากภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นมาถึงณพศปัจจุบันนี้

ก็คือมีพิธีสืบชะตา สืบชะตา มีทั้งสืบชะตาหลวง
ก็คือทำพิธีเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นั่นก็คือการเจริญพุทธมนต์
วายพระพรชัย แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็ของประชาชนทั่วไปชาวพุทธทั่วไป
ก็มีการสืบชะตาซึ่งก็มีบทสวด
เป็นการเฉลิมฉลองตามความเชื่อของชาวพุทธชาวภาคเหนือ
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
เป็นอีกหนึ่งวัดที่ร่วมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีในทุกๆปี
โดยมีความแตกต่างจากพิธีสวดมนต์ข้ามปีของวัดอื่น
เนื่องจากจะมีพิธีสืบชะตาตามประเพณีโบราณล้านนา
ด้วยความเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมีให้เกิดความโชคดีตลอดปี สองพัน
ขณะที่บทสวดจะเป็นธรรมนองสวดแบบทางภาคเหนืออีกด้วย
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน